ที่นี่ไปกันทุกวันอะวัดสว่างอารมณ์นะ

เขาบอกว่าวันนี้นะเป็นวันดีที่หลายคนมาส่องเลขเด็ดฝาโลงค่ะ
วันดีแต่ไปส่องเลขเด็ดฝาโลง

พระครูยุติธรรมานุยุทธ์หลวงพ่อแป๊ะเกจิดังวัดสว่างอารมณ์นี่นะคะ
ท่านก็จัดพิธีสวดทำบุญบังสุกุลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
นี่เป็นประเพณีโบราณที่สืบสารกันมายาวนานนะคะ
สามเดือนจัดทำพิธีแบบนี้ครั้งหนึ่ง
สำหรับพิธีนี้จะจัดขึ้นช่วงเช้าค่ะ
ก็จะมีการทำบุญถวายสังขทานกราบไหว้พระมาลัย
ดับไฟนรกบนเมนเผาศพแล้วก็ขอพรเทวดาทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง
นอกจากนี้ที่ลานกว้างของวัดสว่างอารมณ์เนี่ย
ทางวัดเขาก็จัดตั้งอาหารคราวหวานและเครื่องดื่มเอาไว้นะคะ
แล้วจากนั้นจะเริ่มจัดพิธีเผาโรงศพค่ะ
โดยนำเอารายชื่อผู้ที่ร่วมพิธีเขียนใส่ไว้ในโกรธ
รวบรวมมาบรรจุใส่ในโรงศพเพื่อประกอบพิธีบังสุกุลคนตาย

พร้อมมีการประชุมเพลิงวางดอกไม้จันทร์

ก่อนจะเผาโรงศพอุทิศส่วนบุญให้กับดวงวิญญาณ
ทำกันเป็นลำดับขั้นตอนแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีผู้ที่ต้องการจะร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลทางโซเชียลอีกมาก

ก็จัดทำการเขียนชื่อลงบนแผ่นกระดาษ

ส่งรายชื่อมาก็ทำให้เช่นกัน
แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะมีบรรดาผู้ร่วมพิธีที่รักในการเสี่ยงโชคเนี่ย
เฝ้าสังเกตสังเกตอะไรอะ

ดูฝาโลงซิว่าเอ๊ะมันมีลายอะไรมีอัคระหรืออักษรอะไรปรากฏอยู่

นี่แหละหลายคนเห็นแบบนี้แล้วเขาบอก
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี่แหละยิ่งเฮียนยิ่งให้โชคเลย

ซึ่งฝาโลงนี่แหละเป็นฝาโลงที่หลายคนถ่ายแล้วก็ส่งต่อส่งต่อกันไป
อะสุดท้ายหลวงพ่อแป๊ะท่านก็มอบธนบัตรให้เป็นที่ระลึกเอาไปเก็บรักษาไปบูชา ครับ
เป็นขวัญถุงก็ว่ากันไปอย่างนั้น
ชาวบ้านก็มักจะเอาธนบัตรที่หลวงพ่อแป๊ะให้นี่แหละ

จะเอาจากธนบัตรหรือจะเอาจากฝาโลก็แล้วแต่เนาะ